ผู้ชายคนหนึ่งเขาถ่ายคลิปเอาไว้
เป็นลักษณะของการโวยวายตำรวจสนประเวท

รถเขาจอดอยู่ที่ริมถนนแห่งหนึ่งแถวบางนาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าจุดตรงนี้ทำไมมันจะจอดไม่ได้
ป้ายห้ามจอดก็ไม่มีขาวแดงก็ไม่มี
เขาพูดว่าอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ
ป้ายห้ามจอดไม่มีขาวแดงไม่มี
เขามาจับโดยที่ว่าเขามาล็อกผมโดยที่ว่า

ปกติในซอยนี้มันน่าจะจอดได้นะพี่

มันต้องทำวันคู่วันขี้นะถ้าคุณจะห้ามจริง
ใช่ใช่
นี่คือเราเราพูดอย่างนั้นเลย

ประชาชนเขาก็ไม่ยอมนะตามที่จริงอะ
แต่เขายอมเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่อยากเรื่องมาก

อันนี้เขาทำอย่างนี้ผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน

ถ้าจอดในที่ห้ามจอดจริงผมไม่ว่า

เพราะว่ารถป้ายปากด้วยตามจริงมันต้องมีป้ายปาก
อันนี้เขาไม่มีปากแต่เขามาล็อกเราเฉย
โดยที่เราไม่รู้ว่าเราผิดอะไร

ถ่ายไปที่ถ่ายไปที่ป้ายมีไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีมันก็จะมีอยู่

รถก็ไม่ได้แอร์ ข้อนี้ผมฝากไปถึงผู้กำกับ
สอนอประเวทนะ สอนอประเวทด้วย
เขาค่อยให้รายละเอียด

ว่าเขามาจอดตรงนี้เพราะป้ายห้ามจอดก็ไม่มี
ขาวแดงก็ไม่ใช่แล้วทำไมถึงจะจอดไม่ได้
แล้วพอจอดตรงนี้แล้วมาถูกล็อกล้อ
มันคืออะไรอยากจะได้เหตุผลหน่อย
ที่ตำรวจสนประเวทเนี่ยนะคะเขาบอกทำแบบนี้ไม่ถูกต้องมาล็อกล้อเนี่ยทำไม่ได้
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะว่าถนนที่จอด
มันไม่มีป้ายห้ามไว้นี่แหละนะคะ

เป็นการลักษณะของการสนทนาของผู้ชายสองคน
ระหว่างคนที่กำลังพูดและคนที่ถ่ายคลิปให้
และคนที่ถ่ายคลิปให้เนี่ยบางทีก็เอออห่อหมกไปด้วยนะ
เออใช่มองไม่เห็นตรงนั้นไม่มีเนี่ยนะคะ
คือเขายืนยันและแถมแพลนกล้องให้ดูด้วยนะ
ว่ารถที่วิ่งผ่านไปผ่านมามันไม่หนาแน่น
ถนนตรงนี้โล่งน่าจะจอดได้นะคะ
และข้อความระบุว่าฟังพี่เขาหน่อย
ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะ
มีคนเข้ามาดูแล้วก็มาแสดงความคิดเห็น

พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
และคนที่มาคอมเมนต์น่าจะเป็นคนที่มีบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยนะคะ
เขาอธิบายบอกว่าถนนเส้นดังกล่าว
มันมีป้ายห้ามจอดตลอดแนวนะ
ติดไว้บนถนนเส้นนี้
แต่คนขับเองนั่นแหละที่ไม่สังเกตเห็น
จากนี้การจอดรถบนถนนแบบนี้จะมีต้าป้ายเตือนหรือเปล่า

เพราะถนนก็คือถนนเป็นเส้นทางให้รถสัญจร

อยู่ที่จิตสำนึกส่วนบุคคลมากกว่า

เขาชี้ให้ดูเลยเขาครอปภาพในคลิปเนี่ยนะ
แล้วก็ชี้ลูกศรให้ดูเลยว่าพี่ครับป้ายห้ามจอดมันมี
อยู่ด้านหลังพี่นี่ไงครับเนี่ยวงแดงมาให้ดูเลยพี่
ป้ายห้ามจอดมันอยู่ตรงนี้ไงครับ
คุณผู้ชมคะบริเวณเส้นนี้เนี่ยนะคะ
มันคือเส้นเดียวกับที่เกิดเหตุการณ์คุณป้าทุบรถ

ก็เพราะมีคนไปจอดรถอยู่ริมถนนนี่แหละ

โลกโซเชียลมีเดียเขาก็เลยบอกว่า
คุณครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เกิดจากคนลักษณะ
เช่นคุณนี่แหละที่คิดว่าจอดแป๊บลงไปซื้อของ
หรือว่าถนนมันใหญ่จอดได้ไม่น่ามีปัญหา
ทุกปัญหามันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะความคิดลักษณะนี้
อันนี้เป็นความคิดจากสังคมออนไลน์นะคะ

สรุปแล้วมันมีความผิดข้อหาอะไรบ้าง

กฎหมายจราจรพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อย
ว่าด้วยการจอดรถผิดกฎหมาย
ถ้าใครฝ่าฝืนจะถูกปรับตามที่กำหนด
ซึ่งอันที่จริงแล้วนะคะเราสามารถหลีกเลี่ยงได้
แต่ด้วยความคิดว่าจอดแป๊บเดียวไง

นี่แหละทำให้เสียค่าปรับมากกว่า
การไปจอดในที่รับจอดรถจุดนั้นมีที่รับจอดรถเหมือนกันนะคะ
เราไปดูกันว่าจอดลักษณะนี้เข้าข่ายความผิดอะไรบ้าง

จอดรถกีดขวางการจราจร
จอดรถกีดขวางการจราจรเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้รถติด
เพราะว่าทำให้เสียไปหนึ่งเลนก็คือเลนซ้ายสุด
และจอดรถห่างจากไหลทางเกินยี่สิบห้าเซนติเมตร
จะทำให้รถของคุณเกิดช่องทาง

และถือว่าเป็นการจอดที่กีดขวางการจราจรเช่นเดียวกันค่ะ
สรุปแล้วนะคะพี่ขาฟังพี่อยู่นะ